มีทั้งนี่เขาเป็นนักวอเล็กบอลทีมชาติที่ไปแข่งอยู่ที่
ต่างประเทศแล้วก็มีทั้งพระเอกหนุ่มที่ดวงเฮงกันไปแล้วข้างหลังอีกมากมาย
เอาไปดูพยาบาลเกษียณอันนี้หน่อเบาเพียงหกล้านเท่านั้น

เอาไปดูกันหน่อยทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับคนดวงเฮงคนนี้
คุณจิมรภาละอองนวลอายุหกสิบปีแล้ว

คือเจ้าของบ้านเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
ฟังอีกครั้งนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
บอกว่าเคยเป็นหัวหน้างานพยาบาลอยู่โรงพยาบาลท่าช้างสิงห์บุรีจ้ะ
เพิ่งจะเกษียณได้วันเดียวจ้ะ
เกษียณวันหนึ่งจ้ะแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่จ้ะ

นะครับแล้วบอกว่าก็ซื้อมาใบเดียวเองคุณนักข่าว
ซื้อวันที่สามสิบที่ผ่านมาก่อนออกรางวัลหนึ่งวันเพราะมีคนขายมาเลขขายที่ทำงาน
แล้วถามทำไมคุณพี่ซื้อเลขเลขหกเก้าอันนี้ล่ะ
ก็เลขมันสวยดีมันก็เลขกลับกันมันก็อายุของสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองไง

เอาก็ถูกสมใจเลยได้รางวัลที่หนึ่งมา
กับลูกสาวดีใจมากถือเป็นโชคดีหลังเกษียณได้เพียงวันเดียว
แล้วได้เงินหกล้าน

นี่ไงคุณก๊อฟเดี๋ยวคุณเกษียณบ้างสิเดี๋ยวคุณอาจจะได้โชค
ไม่ยังไม่เกษียณอ่านข่าวไปก่อนอย่าเพิ่ง
ยินดีด้วยคนแรกได้มาหกล้านนะครับ
ต่อเนื่องคนต่อไปเลยนะคะคุณพี่อายุห้าสิบเจ็ดปีฝันถึงแม่
รุ่งเช้าก็เลยออกไปซื้อลอตเตอรี่ตามอายุแม่ซะเลยนะคะ

ตั้งใจจะซื้อแค่ใบเดียวอะคุณแต่ว่าเขามีขายเป็นชุด
ซื้อมาเลยห้าใบ สามสิบล้านค่ะ แล้วถูกเท่าไหร่ โอ้โห

ตาร้อนเผาเลย หน้าตานี่คือแบบ

ผมก็ฝันเห็นคุณขวัญนะคุณขวัญอายุห้าสิบผมก็ซื้อหวยเลขท้ายสองตัว

ถ้าหน้าได้ขนาดนี้ก็ห้าสิบเถอะค่ะ

เอาคุณพี่สำรองผสมทรัพย์อายุห้าสิบเจ็ดปีท่านนี้ค่ะ

ออกนี่คุณจะยิ้มแบบแฉ่งเลยใช่ไหม
เรายังยิ้มให้คุณพี่เขาเลย

เนี่ยค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราเขาเลี้ยงหมูกระทะกันที่ห้องเช่าแห่งนี้
พี่สำรองเล่าว่าเดิมทีเป็นคนจังหวัดโคราชนะคะนครราชสีมาเดินทางไปทำงานที่โรงสีที่บางน้ำเปรี้ยวได้ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาซื้อลอตเตอรี่งวดแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะสิบใบถึงยี่สิบใบแต่ก็ไม่เคยถูกรางวัลใหญ่แบบนี้เลยงวดนี้ฝันถึงแม่
ก็เลยออกไปซื้อหาลอตเตอรี่เลขเก้าหกซึ่งเป็นอายุของแม่นะคะแต่เลขที่จะซื้อไม่มีก็เลยไปซื้อเลขกลับกันแทนไปซื้อหกเก้าแทน
ตอนแรกอาจจะซื้อแยกใบแต่ว่ามันไม่มีไงก็เลยไปซื้อเลขชุดมาห้าใบ
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคุณพี่แกบอกตัวสั่นเลยทำอะไรไม่ถูกตั้งสติได้ไปโรงพักก่อนเลย
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้หลังจากนี้แกจะบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
แล้วค่อยไปวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายกันอีกทีนึงว่าหลังจากเนี้ยเศรษฐีสามสิบล้านบาทจะทำยังไงกันต่อไป
จ่ายดีวางแผนดีนะหลังจากนี้อาจจะญาติเยอะหน่อยอาจจะคนวิ่งหาพี่เยอะหน่อยพี่ต้องแบบใช้จ่ายดีๆนะระวังด้วย
เมื่อวานเห็นข่าวตกใจมากบรรทัศน์บนยี่สิบสี่ล้าน ใช่ ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาท
ตายตาย ที่ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งรวม

จะช็อกกลางงานอีเวนต์เฮ้ยตบหน้าตัวเองเฮ้ยฝันไปหรือเปล่าวะกิตริศ
ฝันไปไหมไม่ได้ฝันถูกจริงใช่ไหม

ใช่ เขาโพสต์ติ๊กต๊อกไว้นะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยมาชี้แจงเพิ่มเติมว่า
ทุกคนทุกคนคงจะเห็นโพสต์ของผมกันแล้ว
ผมบอกว่าผมนี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เป็นลอตเตอรี่ออนไลน์ผมได้ลอตเตอรี่นี้มาจากพี่คนนึง
ตอนนี้ผมทำแบรนด์สบู่อยู่
ผมก็เอาสบู่ของผมไปส่งให้กับลูกค้าก็คือคุณเพชรพันปี
เขามีโรงงานเพชรผมก็ไปส่งของ
แล้วก็เลยเลือกเพชรในตู้ก็เลยได้มาวงหนึ่ง

เขาจะต้องแจกลอตเตอรี่ออนไลน์ให้กับลูกค้าทุก

ใครซื้อแกแกก็แจกแจกกันเป็นพันใบ
ตัวเขาก็จิ้มมาให้ผมนะคะ

มีคนทักมาว่ายินดีด้วยนะคุณเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
สั่นไปหมดเลยเขาบอก
ที่ลงไปเนี่ยคือมูลค่ารวมของรางวัลทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้าน
คือรวมทั้งหมดที่เขาซื้อเอาไว้
นะคะแต่จริงแล้วเนี่ยเขาถูกแค่หนึ่งใบ
ก็คือ หก ล้านบาท

ตอนนี้แต่ว่าที่ลงไปอะคือมันคือมูลค่ารวมนะครับของรางวัลทั้งหมดก็คือ ยี่สิบสี่ ล้าน แต่จริงๆอะคือผมถูกหนึ่งใบนะครับ คือผมได้ หก ล้านบาทครับ
แสดงว่าจะมีคนโชคดีเหมือนคุณบิ๊กหลายคน
ที่อยู่ในภาพที่เห็นยี่สิบสี่ล้านตรงนั้น
อันนี้เป็นหนึ่งในคนที่ได้ไปหกล้านเท่านั้นเขาจะมีรางวัลที่หนึ่งสี่ใบ

ใช่ อันนี้เป็นเป็นเป็นเป็นทั้งหมดที่คุณเพชรพันปีอาจจะซื้อเอาไว้ให้กับลูกค้าที่มาซื้อเพชร
ตอนแรกคนเข้าใจว่าคุณบิ๊กก็ได้ยี่สิบสี่ล้านคนเดียว
จริงแล้วเจ้าตัวถูกหนึ่งใบคือหกล้านบาท
ยังไงก็แล้วแต่แสดงความยินดีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะต่อกันเลยก็แล้วกัน
แต่คราวนี้เราไปที่คนดังกันบ้างนะคะ
ข้างหลัง เออนะคะก็เป็นนักวอลเลย์บอลนักตบสาวไทย
ต้องบอกว่านอกจากจะโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้ว
ดวงก็เห็งเหมือนกันเลยทีเดียว
อยากรู้ว่าเขาจะกรี๊ดกราดเป็นหนึ่งในคนดวงเฮงขนาดไหน

ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์พี่พี่ห้าศูนย์จริง

คุยกันเมื่อคืนพี่ทุกวัน

พี่แล้วไปบอกในข่าวพี่ยุ้ยอะห้าศูนย์หก ใช่ไปบอกกับพี่ยุ้ย จริงเหรอ

คือทุกคนจะมองว่าตอนที่ไปแข่งเวลาชนะเนี่ย

อย่างที่คุณก๊อฟบอกไปเนี่ยแหละนักตบของเราค่ะคุณแคทนี่แหละ

เดี๋ยวอันนี้อยู่โปแลนด์ใช่ไหม
แล้วซื้อออนไลน์ผ่านข้ามประเทศมาเนี่ยนะ
คือใช่อย่างที่คุณบอกเขาไปนอนห้องนี้

แล้วมารู้ประวัติว่าโรงแรมนี้เคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน

มันอาจจะมีสิ่งลี้ลับบางอย่าง

ก็ซื้อซะเลยแต่ไม่ได้ถูกคนเดียว
อีกสองคนก็ถูกด้วยคุณนัทพรนัทพรกับชัชชุออนก็ถูก

นัทพรเป็นลิเบอร์โลแล้วก็บิ่มทัชออนเป็นมือตบ
แล้วก็สร้างผลงานได้ดีด้วยเพราะอะไรชนะใช่ไหม
แข่งชนะโดมินิกันไปนะคะสามต่อสองเซ

ทีนี้ไปดูอีกความรู้สึกหนึ่งของคนที่ถูกเหมือนกันนะคะ
แต่ว่ามันเป็นภาพที่เขากำลังรอลุ้น
รอลุ้นหน้าจอทีวีตอนที่เขากำลังประกาศรางวัล

แล้วตอนประกาศผลรางวัลออกมา
คนในบ้านดีใจกันหมดบางคนกระโดดโลดเต้น
หญิงคนนึงเนี่ยค่ะผู้หญิงคนที่เนี่ยหนึ่งในครอบครัวนี้
ทีมข่าวเราก็เลยไปถามว่าหูดีใจกันเบอร์นี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่

เขาบอกว่าเปล่า รางวัลสามตัวตรงกับสองตัวตรง

มีคนถูกห้าคนในบ้านแต่มันเป็นเงินหลักแสนคุณ

ใช่แล้วทีนี้เขาก็เลยมองว่าแหมถ้าถูกเบอร์นี้รางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะจ๊ะ
น่ารักมากดูถ่ายทอดสดไทยรัฐทีวีด้วย

ให้งวดหน้าโชคดีแบบนี้อีก นะครับนะฮะอะผมพา ใช่ ค่ะ